ช่วงแรกไปดูเหตุการณ์เด่นที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมากันบ้างนะครับ
ไปดูที่สงขรากันก่อนนะครับมีเหตุการณ์
รถกระบาดซึ่งบรรทุกไม้ยางพารามาเต็มคันครับ
เสียหลักพุ่งไปชนกับเสาไฟขาดเป็นสองท่อน
ขณะที่เกิดเหตุนั้นมีฝนตกแล้วก็ถนนลื่นด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นๆครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดนาทีรถกระบะบรรทุกไม้ยางพาราเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าหน้าโรงเรียนสำนักขามถนนกาญจนวนิชตำบลสำนัก
อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาทำให้เสาไฟฟ้าหักไฟฟ้าลัดวงจรปะทุขึ้นมาและไม้ยางพาราที่บรรทุกมาเต็มคันรถกระจายเต็มพื้นถนน ตำรวจสภ.สะเดาพร้อมกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบรถกระบะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนชนติดกับเสาไฟฟ้า
ด้านหน้าพังเสียหายเสาไฟฟ้าหักหนึ่งต้น
กำแพงโรงเรียนได้รับความเสียหายเล็กน้อย

สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าช่วงเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
ทำให้รถกระบะที่บรรทุกไม้ยางพารามาเต็มคันรถ
ได้ลื่นถลายพุ่งชนกับเสาไฟฟ้า
ส่วนที่ถนนราชพฤกษาออกตำบลบางพลับอำเภอปากเกร็ด
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังใช้เครื่องตัดทาง
นำตัวในศาสตร์แสงกล้าอายุห้าสิบเจ็ดปี

หลังเกิดเหตุขับรถพุ่งชนท้ายรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ขณะที่นายวรพลสนทิรักษ์อายุหกสิบเอ็ดปี

ล้อเล่าว่าขณะที่ขับรถมาตามเส้นทาง
ผ้าใบหลังรถเกิดปลิวจึงได้จอดรถเข้าข้างทาง

จนกระทั่งมาถูกรถบรรทุกคันดังกล่าวพุ่งชน
ด้านนายอนุสรภูลกลางเพื่อนร่วมงานบอกว่า
ได้บรรทุกม้วนฟิล์มออกมาจากบริษัท

มารู้ตัวอีกทีก็ตอนรถพุ่งชน
เข้าที่ท้ายรถบรรทุกพ่วงแล้ว
การครับไปส่งของ ไปส่งของที่ไหนอะ น่าจะใกล้จะถึงน่าจะสมุทรสาครไม่รู้เหมือนกันพี่จำไม่ได้
มาถึงนี่รถเราลักษณะไงรถเขาจอดอยู่แล้วเหรอ?

เตรียมให้ใหม่เกลียก็มันใกล้จะทอง

ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

จู่ก็พุ่งชนขอบปูนกั้นเกาะกลางถนน
รถเสียหลักล้มศีรษะฟาดพื้น
กระเด็นไกลกว่า สิบห้า เมตรและเสียชีวิต
ทราบชื่อต่อมาคือนายมนชัยละมูลเกตอายุ สี่สิบ ปี

ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วล้มลง

แล้วเจออากาศร้อนทำให้หน้ามืด